คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เป็นเหตุการณ์น้องนักเรียนชั้นมหกที่ชื่อว่าน้องก้าวเนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นสิ
ผู้ชายมากับแฟนผู้หญิงใช้มีดจ้วงแทงจนน้องเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะลงพื้นที่
ไปที่วัดสะพานย่านคลองเตยนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นสถานที่ตั้งศพของน้องก้าว
น้องนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนประทุมคงคาที่ถูกสองนักเรียน
ที่เป็นแฟนกันนะคะใช้มีดรุมแทงบนรถเมษายหนึ่งแปดศูนย์จนเสียชีวิต
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะวันนี้แม่แล้วก็พี่สาวของน้องก้าว
ภายในวัดสะพานคุณแม่เนี่ยคุณผู้ชมเอาเสื้อนักเรียน
ของน้องก้าวมาแขวนไว้ที่หน้าศพเพื่อเป็นการไว้อาลัยของการจากไปของลูก
พี่สาวของน้องก้าวเนี่ยนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตั้งแต่น้องก้าวจากไปครอบครัวเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
ก่อนหน้านี้ทุกคนในครอบครัวสนิทสนมกันมาก
แต่ช่วงหลายปีหลังน้องก้าวโตขึ้น
ทำให้บางครั้งก็อาจจะไม่ได้พูดคุยเหมือนแต่ก่อน
แต่ทุกวันก็จะมีการกินข้าวร่วมกับครอบครัวแบบนี้ค่ะทุกวัน
ที่ผ่านมาน้องก้าวก็เคยมาปรึกษาเรื่องเรียนกับตัวเองตลอด
แล้วก็ไม่เคยทำให้หนักใจ
รับว่าที่ผ่านมามีการระมัดระวังเรื่องแบบนี้มาตลอด
แต่สุดท้ายก็มาเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ครอบครัวเสียใจมากที่สุดค่ะ

เรื่องเรียนอย่างเดียวเขาไม่เคยปรึกษา

จากเรื่องที่เขาทำกิจกรรมโรงเรียนแล้วเขากลับดึก
เราเราซีเรียสเรื่องเดียวคือเรื่องเขากลับบ้านไม่ตรงเวลา
เราไม่อนุญาตให้เด็กคนไหนในบ้านกลับบ้านดึก

จริงแล้วเราดุเขาเรื่องเดียวกันคือเรื่องกลับบ้านเย็น
แต่ในกลับบ้านเย็นของเขานั้นเขาไม่ได้ไปไหน
เขาอยู่โรงเรียนป้องกันทุกวิถีทาง

ซึ่งก้าวก็ใส่ค่ะใส่เสื้อคุมกันหนาว
ใส่ฮูตก็เดินใส่หูฟังแต่
แต่มันจะมันก็คนอะเนอะไอ้ฝั่งนู้นอะ
มันก็รู้อยู่ดีแหละรองเท้าอย่างนี้กางเกงอย่างนี้

บอกด้วยว่าหลังจากที่น้องก้าวจากไป
เหมือนว่าทุกอย่างมันพังลงไปหมดนะคะ

แต่ขอชีวิตน้องก้าวคืนมาได้ไหม
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับคนก่อเหตุ
อยากจะถามนะคะว่าทำลงไปเพื่ออะไร

มันพังอะมันพังไปหมดเลยอะ
เราไม่ต้องการถึงน้องจะเรียนไม่จบก็ได้

คือแบบว่าจิตใจทำด้วยอะไร

มีพ่อมีแม่ไหมสงสารเขาไหม

ฉันล่ะชีวิตของน้องฉันล่ะ
เอาอะไรมาแลกอะ ชีวิตของเด็กที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไร ใช่เอา
อะไรมาแลกเหรอจะเอาชีวิตของคุณมาแลกฉันก็ไม่
นะ อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เสียงพี่สาวนะคะส่วนนี้เป็นภาพวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าภาพนี้เนี่ยไม่อยากจะดูเลยนะดูกี่ครั้งก็ทำใจไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าดูด้วยเนี่ยนะคะ
เพราะเหมือนกับว่ายิ่งซ้ำเติมความรู้สึกของคนในครอบครัวโดยเฉพาะน้องสาวของน้องก้าว
พอเห็นแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้เพราะว่าสงสารพี่ชาย โดยสิ่งที่อยากจะขอนั้นคืออยากขอให้ตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความเป็นธรรมกับน้องก้าวด้วยค่ะ